เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งมีวาระสำคัญหลายเรื่องสำหรับผลการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ออกมาเมื่อวานเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่อยากให้ไปดูสีสันก่อนการประชุมกันก่อนนะคะ
เพราะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาได้มีการนำการละเล่นพื้น เมืองของชาวมอญ ไปจัดแสดง ค่ะ อืม
ก่อนที่จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีก็ร่วมด้วย

สวัสดีครับคุณโชว์ดน๊อเล
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไปแล้วลูก ไงนะ ค่าแรงมากเลยค่ะ อ้าวไอ้นี่เมื่อกี้ยังมีแรงนี่แทงไม่เจอตายเลย
เมื่อช่วงเช้าคุณสืบสกุลก็เล่าไปนะคะว่า
เรื่องกระอ้วแทงควายเนี่ยก็มีทั้งที่บอกว่า

กระอ้วนเป็นชื่อผู้หญิงแล้วก็มีสามีชื่อตาโส
เขาบอกว่าคืนนึงนางกระอ้วฝันว่าได้กินแกงตับควายอร่อยมาก
มาก็เลยรบร้าวให้ตาโสบอกไปแทงตับควายมาให้กินหน่อยได้ไหม

นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องแทงควายนะคะ
ทีนี้เรื่องเขาเล่าว่าตาโสเนี่ยฉวยหอกออกไปที่ป่า

พบควายก็ไล่แทงแต่เพลี่ยงพล้ำถูกควายขิดควิด
นางกระอ้วก็เลยคว้าหอกจากมือตาโส
จ้วงแทงควายจนตายก็มีสองแบบเนาะ
ก็ไม่รู้ว่านายกเราจะเป็นตาโสหรือจะเป็นตากระอ้วหรือจะเป็นตากระอัว
แต่ที่แน่สาเหตุทั้งหมดทั้งมวลที่ต้องแทงควายเพราะว่าอยากกินตับควาย
ก็เป็นชื่อที่มาของการแสดงกระอ้วแทงควายเป็นการละเล่นของชาวมอน
บ้างก็เรียกว่ากระตั้วแทงเสือ
เป็นการละเล่นที่ทางนายวีระโรจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
นำคณะรณรงค์การจัดงานมหกรรมวัฒนธรรมใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสามสิบสี่ ปีกรุงรัตนโกสินทร์
ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน
ก็นำไปแสดงให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ดูก่อน
เพื่อประชาสัมพันธ์การจัดงานก็นำไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
แต่หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรี
ผู้สื่อข่าวก็ถามคำถามท่านนายกรัฐมนตรีหลายเรื่อง
ถามคำถามประเด็นที่มีการบรรจุลูกชายคนที่สองของพลเอกปรีชา
เข้าเป็นทหารตอนนี้ยศก็คือว่าที่ร้อยตรี
ถามท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ถามต่อเนื่องไปเลยว่า
แล้วแบบนี้ท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะให้ลูกสาวสองคนที่เป็นลูกสาวฝาแฝดเนี่ยนะคะ

ก็เห็นลูกชายของพลเอกปรีชาซึ่งเป็นน้องชายนายกเนี่ย

ฟังหน่อยว่าท่านนายกอยากจะให้ลูกสาวเป็นทหารหรือเปล่านะคะ
ถามมาที่เร็วๆหมดแล้วหมดเวลาแล้วเร็ว
มันไม่เคยมองเลยไม่เคยอยากจะเป็นทหาร
เห็นพ่อมันลำบากมันอยากไปล็อกจะเป็นทำไม
โธ่ ยังก็อยากเป็นนักหรอก
วันนี้ไม่มีคนอยากเป็นทหารอยู่แล้ว
แต่ถามไม่มีฐานจะทำไงทำไมยุ่งกับลูกฉันอีก

จะไม่อยากเป็นอะไรเขาอยากเป็นลูกผมอย่างเดียว
เขามีความสุขแล้วเขาพอเพียงแล้ว
เขาก็ทำงานของเขา บอกแบบอะไรเข้าไปเรื่อยไปเปื่อยเขา
ผมไม่ได้บังคับอะไรเขานี่

ก็ออกแบบอะไรล่ะ อ่ารู้ดีเนี่ย
เราเองนี่ เขาขายในเว็บนั่น
ไม่บอกไม่รู้ ไม่รู้จริง ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้จริง

พวกนักชอบตัวเขาเองเขาชอบ

ท่านนายกรัฐมนตรีก็ตอบผู้สื่อข่าวนะคะ

ออกแบบเสื้อปั่นจักรยาน
แล้วก็ออกแบบของใช้เล็กน้อย

วันนี้เอาแค่เรื่องของหลานพอก่อน

ลูกหลานเหรนโหลนหมดแล้ว

ขี้เกียจพูดนะคะถามเรื่องเสื้อกันเยอะ

เดี๋ยวผมเอามาขาย ต้องซื้อกันนะ
จริงจะบอกว่านายกเป็นผู้มีอิทธิพลนะคุณ

หรือว่าอะไรก็ตามที่นายกพูด

เดี๋ยวคนต้องอยากรู้ว่าลูกสาวท่านนายก
ออกแบบเสื้ออะไรขายในเว็บไซต์ไหน

ทุกวันนี้มีความเพียงพอมีความสุขอยู่แล้ว
ก็เหมือนกับช่วยเพื่อนออกแบบ ลวดลายในเสื้อปั่นจักรยานอืม
เพราะว่าลูกสาวชอบปั่นจักรยานนั่นเอง

ใช่ ชอบออกกำลังกาย
พูดถึงเรื่องของกีฬาเรื่องของการออกกำลังกายต้องบอก
คุณผู้ชมคะวันนี้มีนัดนะคะน้องเมรัชนกอินทนนท์
จะเข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ

มือหนึ่งของโลกสำหรับแบตมินตันนะคะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ถูกถามเหมือนกันว่า
ท่านนายกตอบว่ายังไงไปฟังค่ะ
เตรียมอะไรอะก็เตรียมแสดงความยินดีไง

มาเดี๋ยวเอาของมามอบ
ให้กำลังใจเขาก็มีของขวัญนิดหน่อยให้นะ

อะไรอีกราคาของขวัญอะไรอยากรู้ทุกเรื่องเลยนะ
เขาก็คงไม่ได้อยากได้ของขวัญจากผมเท่าไหร่หรอก

ผมก็จะคุยกับเขาให้กำลังใจเพราะเขาเคยมาทีแล้ว
ครั้งก่อนก็มานะเขาก็เป็นเด็กน่ารักอะนะ
แล้วข้อสำคัญคือเขายากเขาลำบากชีวิตเขาลำบากมาตลอดแล้ว
เขาก็ปรับปรุงพัฒนาตัวเองขึ้นมา
มีแรงสนับหนุนเป็นกำลังใจจากครอบครัวจากใครและผู้สนับหนุนนะ
แล้วก็ราชการสมาคมใช่ไหม
วันนี้เขาต้องการแรงใจจากคนไทยทั้งประเทศ
ผมเป็นกังวลอย่างเดียวนั่นแหละเพียงว่าอย่าให้เขาเหนื่อยมากนักใช่
เวลาที่เขาเหนื่อยมามหาศาลก่อนที่เขาได้มือหนึ่งเนี่ย
ซ้อมนานแล้วแข่งติดติดกันใช่ไหมสามประเทศใช่ไหม
กลับมาออกงานบ่อยๆเดี๋ยวก็ป่วยไข้ไม่สบาย

ค่ะก็ส่วนน้องเมย์เองก็ให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้บอกว่าก็ตื่นเต้นนะที่จะได้พบกับท่านนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรกขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีด้วยที่คอยเป็นห่วงเสมอมาทุกคนคอยบอกน้องเมย์ตลอดว่าท่านนายกรัฐมนตรีคอยถามคอยเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกด้วยว่าอยากให้ทุกคนอยากให้คนไทยทุกคนเอาใจช่วย

ก็คือกรณีที่มีการบรรจุลูกชายของพลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหมให้เข้ารับราชการทหารนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าทุกอย่างทำถูกต้องตามระเบียบแล้วเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีต่อเลยค่ะ เท่าไหร่หรอกอยากได้กำลังใจจะรับไม่รับก็เรื่องของท่านเถอะผมไม่ได้บังคับท่านอยู่แล้วจะทำอะไรก็ทำอยากได้อะไรก็ได้ก็ทำไปเถอะ ทำทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ได้อย่างนั้น
ก็กลับไปที่ไหนก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกัน กฎหมายเขายังไม่ออกมาเขากำลังรอโปรดเกล้าอยู่นี่ไง ถ้าลงมาก็โดนหมดนั่นแหละเขาห้ามพูดรณรงค์ไม่ใช่หรือ ก็ใครล่ะใครรณรงค์อะเขาเขียนว่านักวิชาการรณรงค์ได้ ประชาชนทั่วไปรณรงค์ไม่ได้
อะไรหรือเปล่าเขาเขียนว่าห้ามรณรงค์รับหรือไม่รับแค่นี้ทำไม่ได้ไง
เออ ไม่เข้าใจเหรอภาษาไทยแปลเป็นไทยไม่เข้าใจเหรอ
กลัวไหมล่ะ สื่อก็โดนด้วยนะ จะบอกให้ ก็รณรงค์ไม่ให้รับหรือรับพูดยังไม่เข้าใจไอ้นี่
เออ รับหรือเมื่อกี้ ลงลงไปประชามติผมยังไม่อยากไม่ให้ทำเลย เดี๋ยวมีปัญหาอีก
นะถ้าอยากให้บ้านเมืองก็แล้วแต่ท่านแล้วกันเลือกเอาเอง แต่ตั้งน้องชายลูกน้องชายก็ถูกเขามีทุกปีแหละเขาเปิดทุกปี มีการแข่งขันส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเป็นการคัดเลือกโดยคณะกรรมการระดับระดับบน นะแล้วปลัดกระทรวงกลาโหมเขาก็เซ็นชื่อของเขาไปในฐานะเขาทำเขาทำเขาอะไรเป็นการมอบหน้าให้เซ็นชื่อ
ก็ทำทุกปีไม่ใช่เปิดปีนี้ให้น้องให้หลานผมเมื่อไหร่ล่ะ
ไอ้นี่เล่นตัดตอนจันโอชามาคนเดียวเลย ผมก็เบื่อเหมือนกันนะ

แล้วเกี่ยวผมได้ไงเราเอางั้น

เอองั้นทุกคนนำคนเดียวกันไม่ได้เหรอ

วันนี้นะลูกหลานกำลังพลเนี่ยนะเขาก็บรรจุเข้ามานะ
เพราะถือว่าเป็นลูกหลาน มีความไว้เนื้อเชื่อใจมันก็ส่วนหนึ่ง
นะเพราะยังไงมันก็เคยชินกับระบบวินัยทหารพ่อเป็นทหารแม่เป็นทหาร
มันก็มีข้อพินาด้วย
นะถ้ามาจากพลเรือนล้วนเนี่ยมันก็ต้องมีการคัดกรองความมั่นคง
การเขาเรียกอะไรล่ะ สอบเสิร์ฟอะไรอีกอันหนึ่งมันมีสองอย่าง
นะแล้วคุณไม่วางใจผมหรือไงแล้ว

แล้วทหารมีกี่เหล่ามีกี่หน่วยผมก็ไป
ผมชี้แจงเฉยนะผมไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะ
ว่าไปแก้ตัวแทนน้องผมหลานผมไม่ใช่